จะมีโอกาสที่จะได้ดูฟุตบอลดีในปีนี้แล้ว
ก็จะมีโอกาสที่จะได้ดูบรรยากาศของการติดตาม
ถือว่าเป็นโฉมใหม่ของการเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเลยนะ
มีการประกาศนะครับว่าจะมีการคัดเลือกผู้โชคดีที่ได้ชมฟุตบอลคิงส์ครับ
ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง มีนาคมซึ่งจะมีการเล่นเป็นเหมือนมินิคอนเสิร์ต
มีเพลงมาเล่นสองเพลงกันนะครับ

ซึ่งเขาบอกว่าชุดละสองร้อยห้าสิบบาท
ตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอีกยี่สิบใบ

บอกว่ามียอดสั่งซื้อจนผลิตกันแทบไม่ทันเลยนะครับ
บอกว่าแคมเปญนี้เนี่ยมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ
ที่มียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นสี่เท่าตัวเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็ตอนนี้กำลังเร่งผลิตเลย
ก็ผู้บริหารก็เกรงว่าจะมีผลต่อคุณภาพของสินค้า
หากจัดส่งหรือว่านัดรับของตามกำหนดเดิม
ก็เลื่อนวันให้มีการรับสินค้าออกไปนะครับ

ผู้ที่สั่งซื้อสินค้าก็จะได้รับสินค้าอย่างแน่นอน